คุณผู้ชมคะเรามีข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์ที่ยิงบนสอนอหลักสองที่ในพีมือยิง
ยิงคู่กรณีที่เคยมีประเด็นพิพาทขับรถเฉียวชน
แล้วตัวเองก็ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
คู่กรณีเสียชีวิตทนายความของคู่กรณีบาดเจ็บสาหัส
คุณผู้ชมถามมาหลายเรื่องเช่นมีวงจรปิดบนโรงพักไหม
จังหวะยิงจับตัวได้แล้วใช่ไหม

จับตัวได้ตั้งแต่เมื่อตอนเย็นประมาณห้าโมงกว่า
แล้วทีนี้พอนำตัวไปที่สอนอหลักสองเนี่ยค่ะไปสอบปากคำเพิ่มเติม
พอออกมาจากห้องสืบสวนทีมข่าวพยายามจะสัมภาษณ์
เจ้าตัวก็ยังไม่ตอบเหมือนเดิมนะคะ

แต่คุณผู้ชมค่ะภรรยาของผู้เสียชีวิต
รวมถึงแม่ของผู้เสียชีวิตมาดักรอเจอในพีผู้ก่อเหตุ
ตะโกนต่อว่าแล้วพุ่งเข้าหาคุณผู้ชมลองดูค่ะ
เราพูดได้นะเรายิงหรือเราไม่ยิงอะ เราพูดได้นะเรายิงหรือเราไม่ยิง
พูดเลย อะพี่พูดเลยพี่

ตาปล่อย
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ยืนขวางเลยยืนขวางเลย

คือภรรยาของผู้เสียชีวิตโกรธมากเพราะว่า

ตอนจังหวะที่สามีโดนยิงอะนะคะ
ทางครอบครัวของผู้ต้องหาเขา
ซึมเศร้าใช่ไหม ใช่ใช่ทางภรรยาของในพีมือยิงบอกว่า
ในพีซึมเศร้าเครียดมากตั้งแต่เหตุการณ์ที่ขับรถเฉียวชนแล้วก็โดนทำร้ายอะไรอย่างนี้
ภรรยาผู้ตายเขาเลยมาตะโกนถาม คุณผู้ชมถามถึงกล้องวงจรปิด
บนโรงพักอะค่ะ มันมีภาพจากกล้องวงจรปิด ชั้นสองนะห้องสอบสวน
เหตุการณ์นี้เพิ่มเติมบนโรงพักนะคะ ทนายความของในพีมือยิงอะยืนอยู่แล้วเขาก็สะดุ้งครับ
เมื่อกี้สะดุ้งไปแล้วนี่นี่แล้ววิ่งแล้ววิ่งเลยค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูอีกที
นี่นะคะ วิ่งเลยเพราะเขาได้ยินเสียงปืน นี่แล้วเขาก็มอง
แล้วในพีกับเมียก็ วิ่ง ตามออกไป ใน พีกับเมียวิ่งตามออกไปแล้วลงบันไดกันไปสามคน
ตัวทนายก็ขึ้นรถคันหนึ่งตัวในพีกับภรรยาก็ขึ้นรถเนี่ยกระบะตู้ทึบเนี่ยค่ะ
อ่ามันก็ต่อเนื่องมาตรงนี้
มีกล้องตอนตำรวจไปจับในพีที่บ้านด้วยค่ะ
รถตำรวจสีขาวสองคันอยู่ในซอยบ้าน

ควบคุมตัวในพีอยู่ในรถแล้วก็ออกไป
เราทำลูกศรชี้ไว้ให้ในพีอยู่ในรถนี้นะคะ
ในพีรสินผู้ต้องหาเหตุการณ์นี้